กลายเป็นประเด็นที่มีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางนะครับ
ถึงข้อเสนอที่ต้องการให้ประเทศไทยผลักดันให้มีอาชีพ
โสเพณีหรือว่าหญิงขายบริการทางเพศ

เพื่อปิดทางไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์

แต่ว่ากลุ่มองค์กรพัฒนาเอกชนที่ได้ผลักดัน
ในเรื่องความเสมอภาคทางสังคมยอมรับนะครับว่า
เรื่องนี้เป็นประเด็นที่อ่อนไหวมาก
และสังคมไทยยังยอมรับไม่ได้นะครับ
โดยนางสาวสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงผู้จัดการมูลนิธิส่งเสริม
ความเสมอภาคทางสังคมได้กล่าวถึงแนวคิด
ที่จะเสนออาชีพโสเพณีให้เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย
หากภาครัฐต้องการจะแก้ปัญหานี้
ต้องทำควบคู่ไปกับการให้ความรู้การศึกษา
และต้องผลักดันให้ประชาชนมีทางเลือกในอาชีพมากขึ้น
เพราะว่าการผลักดันให้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย
เพื่อตัดวงจรอุบาตสามารถแก้ปัญหาได้เพียงบางส่วนเท่านั้น
และเห็นว่าข้อเสนอนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ตรงจุด

ประธานคณะกรรมธิการสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรี
ผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
บอกว่าข้อเสนอนี้เป็นสิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่รับไม่ได้นะครับ
เห็นได้จากตัวเองเคยเสนอให้ผู้ขายบริการทางเพศต้องมีนายจ้าง
เพื่อให้มีสิทธิ์ได้ใช้บัตรประกันสังคม

ส่วนข้ออ้างที่บอกว่าหลายประเทศได้ทำแล้ว
ก็อยากให้คำนึงด้วยว่าต่างประเทศมีระบบที่ดีตำรวจที่ดี
และมีแนวทางแก้ปัญหาในระยะยาว

ประธานกรรมการบริหารศูนย์ข้อมูลวิจัย
และประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย
เสนอให้อาชีพค้าบริการทางเพศถูกต้องตามกฎหมาย
โดยมองว่าในต่างประเทศอย่างเช่นในยุโรปและสหรัฐอเมริกา
เปิดให้อาชีพนี้ถูกต้องตามกฎหมายมานานแล้วนะครับ
หากประเทศไทยผลักดันเรื่องนี้จะทำให้เกิดความโปร่งใส
ปัญหาการค้ามนุษย์และการฟอกเงินที่ผิดกฎหมายก็จะหมดไป ถ้าทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยมันเป็นผลดีกว่าเยอะเลยนะเช่นว่าผู้ใช้บริการก็ได้รับการคุ้มครองผู้ให้บริการก็ได้รับการคุ้มครองมีการดูแลให้ถูกต้องนะครับเงินทองต่างๆภาษีก็เข้าประเทศทุกวันนี้นี่ถ้าเรา
มันไม่ใช่ว่าปราบได้มันยิ่งเพิ่มมากขึ้นอยู่ทุกวัน
แต่ว่าเงินทองอะไรเนี่ยมันเข้าไปในมือใครหรือจับ
มือใครดมไม่ได้นะครับแต่ถ้ามันถูกกฎหมายทุกอย่างเนี่ยเงินจำนวนมหาศาลภาษีมหาศาล
อาจจะเป็นพันล้านต่อปีเนี่ยนะเอามาบำรุงประเทศได้เยอะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์มีงบประมาณแค่ หนึ่งหมื่น ล้านต่อปีเนี่ยงบประมาณเนี่ยจะหนึ่งใน

นายโสพลยังขอร้องด้วยนะครับว่าไม่ควรมอง
อาชีพค้าบริการทางเพศเป็นอาชีพที่น่าเหยียดหยาม
เพราะว่าขณะนี้ทุกสถานที่ที่ให้บริการก็ทำการค้าแบบนี้อยู่

เร่งผลักดันเปิดเสรีให้กับอาชีพนี้

ได้มีการสอบถามความคิดเห็นของผู้คนในสังคมออนไลน์
ว่ามีมุมมองอย่างไรหากการค้าประเวณีเป็นสิ่งถูกกฎหมาย
ซึ่งก็มีบรรดาแฟนเพจเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นมากกว่า
หนึ่งหมื่นความคิดเห็นภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ที่ไม่เห็นด้วยระบุว่าไม่ควรทำให้สังคมเสื่อมลงไปมากกว่านี้
คาดว่าจะมีปัญหาครอบครัวตามมามากกว่าในปัจจุบัน
ขณะเดียวกันก็ยังมีบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่า

จะมีกี่รายที่มาขึ้นทะเบียนเสียภาษีอย่างถูกต้อง
ส่วนผู้ที่เห็นด้วยก็มองนะครับว่าการทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
จะสามารถช่วยควบคุมการติดโรคทางเพศสัมพันธ์
และอาจช่วยลดปัญหาการค้ามนุษย์และการจ่ายสวยให้กับหน่วยงานต่าง
อีกทั้งรัฐบาลยังสามารถเก็บภาษีได้
เพราะต้องยอมรับว่าสถานบริการประเภทนี้ยังคงมีอยู่คู่สังคมไปอีกนานแสนนานครับ